นิทัศกาลพระเมรุมาตร
เนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เปิดให้ประสบกรณิกรไทยได้เข้าเยี่ยมชมนิทัศกาลเป็นเวลาทั้งหมด หกสิบ วันนะครับ
วันที่ผ่านมามีประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางมาเข้าชมนิทัศกาลกว่า สี่ ล้านคนนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณนันทพรธวระครับ
ก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้า สิ้นสุดแสงสุดท้ายของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
บริเวณโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนืองแน่นไปด้วยประสบนิกรชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
หลั่งไหลมารอต่อแถวเข้าจุดคัดกรองอย่างไม่ขาดสาย
เพื่อมีโอกาสเข้าชมความสมบูรณ์และความสมพระเกียรติของพระเมรุมาตร
และนิทัศกาลงานพระราชพิธี
เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่ทุกคนจะได้เข้าไปในพื้นที่พระเมรุมาตร
ก่อนจะปิดให้เข้าชมในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
ส่วนใหญ่ต้องการใช้เวลาช่วงสุดท้ายของการต้อนรับปีใหม่
พาครอบครัวเข้ามาสัมผัสความงดงาม
ของการประดับแสงไฟอย่างใกล้ชิด
และเข้าชมนิทัศกาลเพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เช่นครอบครัววีระวัฒนาชัย
ที่ตั้งใจพาคุณแม่เดินทางจากจังหวัดสระบุรี
เพื่อมาชมพระเมรุมาตรเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอพรรับปีใหม่
ก็อยากมาไหว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่มีเวลามาเดินก็ไม่ไหวป่วย ตอนนี้หายดีแล้วก็เลยมาวันสุดท้าย พอได้มาเห็นปุ๊บนี่เรา มีความสุขมากค่ะปลื้มใจน้ำตาไหล อยาก ให้เอ่อ ขอพร ก่อนจะมาตรงนี้แวะไปที่วัดบวรก่อนแล้ว
ไปไหว้พระศรีรังคารก็ตั้งจิตอธิษฐาน
กับพระองค์ท่านว่าพรุ่งนี้ ต่อไปอะไรที่เราตั้งใจจะทำเราจะต้องทำให้ได้ แล้วน้อมนำคำสั่งสอนของท่านมาปฏิบัติค่ะ
สำหรับนิทัศกาลประกอบด้วยสี่ส่วนหลัก
คือนิทัศกาลพระผู้ทรงเป็นนิรันดร์
พระราชกรณียกิจและจิตกรรมฝาผนัง
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นิทรรศการพระเมรุมาตรพิมานนฤมิต
เนื้อหาแสดงถึงการจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
และงานบุรณปฏิสังขรราชรส
และพระยานมาศที่ใช้ในงานพระราชพิธี
นิทรรศการสัมผัสเพื่อผู้พิการทางสายตา
จัดแสดงพระเมรุมาตรจำลอง
และประติมากรรมประกอบพระเมรุมาตร
โดยมีอาสาสมัครนำชม
ส่วนผู้พิการทางการได้ยิน
จะมีจิตอาสานำชมด้วยภาษามือ
และภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้าพระเมรุมาตร
สะท้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจ

อันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ
จากการที่เปิดให้ประชาชนเข้าชม

นับตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน

มียอดผู้เข้าชมนิทรรศการทั้งหมด สี่ล้านแปดสิบหก คน
เบื้องต้นกรมศิลปากรได้กราบบังคมทูล
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต

จากนั้นจะมีพิธีบวงสวงก่อนการลื้อถอน
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองเดือนครึ่ง
และจะคืนพื้นที่ในเดือนมีนาคม

เตรียมขนย้ายงานสถาปัตยกรรม

ภูมิพลอดุลยเดช จังหวัดปทุมธานี

จะนำไปจัดเก็บไว้ที่สำนักช่างสิบหมู่

จะนำไปจัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน